ผู้ชายอย่างผมถึงไม่ง่วงเอาซะเลยครับซินดี้
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของการเข้าประกวดชุดว่ายน้ำนั่นเอง
แหมใช่แล้วค่ะ เป็นช่วงต้องบอกเลยว่าทุกคนรอคอยเลยนะคะ
โดยเฉพาะพิธีกรคู่ของดิฉันนะคะ
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าจากนับพันคนนี่เหลือแค่ สิบสอง คนสุดท้ายบนเวทีแห่งนี้
เธอจะมาโชว์ทั้งความสวย ทั้งความเซ็กซี่ และก็ความมั่นใจนะคะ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

ค่ะ และผลก็อยู่ในมือของดิฉันแล้วนะคะ
ลุ้นกันเลยนะครับ อยากให้ใครได้รางวัลนี้

และผู้ที่ได้รับรางวัล Miss Congeniality ในปีนี้ได้แก่
หมายเลข สี่ค่ะ น้องออนแอน น้องอ้อนแอน
อ้อนแอนออกมาโชว์ตัวครั้งแรกนี่อย่างนี้เลยนะฮะ ส่งความรักให้ทุกคนจำได้ไหมซินดี้?

สาวสวยที่มีสุขภาพผิว

ประธานกรรมการบริหารโชวาโยโซบิว

สิบห้า ครับ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้

มูลค่า ห้าแสน บาทนะคะ

หมายเลขหนึ่งค่ะ น้องแครอท

เรียกได้ว่าสวยวันนี้แล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับสองสาวงามที่ได้รับรางวัลพิเศษในค่ำคืนนี้นะคะ

และขอขอบคุณท่านผู้บริหารของเราด้วยนะครับจากโชวโยนะฮะ
ขอบคุณคุณเทพนารีคุ้มสกุลด้วยนะครับ

แม่ จะบอกว่าเสียดายมาก ๆ ซินดี้ ทำไมคะ?
เพราะว่าสาวงาม สิบสอง ท่านต้องเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ
จริง ๆ ผมว่าประกวดกันชุดอย่างนี้ก็ได้เลยนะฮะ
ไม่ได้ค่ะคุณพีเคคะเราจะต้องให้เห็นทุกๆลุคทุกๆอริยบทนะคะ
เพราะฉะนั้นเชิญน้องๆกลับไปเปลี่ยนชุดดีกว่านะคะ

เรามีทั้งความน่ารักสดใสไปแล้วสำหรับชุดแรก
ความแซ่บแล้วก็เซ็กซี่ในชุดที่เพิ่งผ่านไปนะคะ
สำหรับชุดหน้าเรามาชมความสง่างาม
ความ elegant ของน้อง ๆ ทั้ง สิบสอง คนในรอบชุดราตรีดีกว่านะคะ